ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมวันนี้ไปเช็คราคาสินค้าในตลาดกัน
เลยนะจ๊ะบอกเลยว่ามีราคาสินค้าปรับขึ้นด้วยเริ่มกันที่
ราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนนะหมูเนื้อแดงวันนี้นะคะ
อยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะสะโพกไก่แปดสิบแปดบาท
ต่อกิโลกรัม เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหนึ่ง บาทต่อฟอง เนื้อสัตว์ยังราคาคงที่ แต่ไปดูราคาของผักหน่อย ผักบางชนิดปรับราคาขึ้นนะ ผักกาดขาวนะคะ วันนี้อยู่ที่ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ส่วนผักชีไทยปรับราคาขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยอยู่ที่
กิโลกรัมค่ะและพริกจินดาแดงกิโลกรัมละห้าสิบบาทนะคะก็มีราคาของผักชีกับพริกจินดาที่ปรับขึ้นมาเล็กน้อยอันนี้ก็ต้องเห็นใจนะคุณผู้ชม